กลับมาติดตามข่าวเที่ยงกันต่อนะครับ

ใครเขาก็แซวท่านรองนายยกพลเอกประวิทย์กัน
ว่าท่านมักจะตอบคำถามด้วยคำตอบนี้นะฮะ

กรณีที่เมื่อวานนี้ผู้ชุมนุมเขามีการขีดเส้นตาย
บอกว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รัฐบาลต้องมีการยกเลิกการประกาศใช้พรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
จะตอบว่ารู้ไม่รู้เดี๋ยวคุณผู้ชมได้รู้กันนะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเราพาคุณผู้ชมไปประมวลภาพเมื่อวานก่อน
ก่อนที่วันนี้จะตกผลึกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาจะมีการ ร่วมรวมตัวกันชุมนุมที่ไหนอย่างไรนะคะ
เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยมีสามจุดหลักนะคะ
ก็คือบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่หน้ากระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ที่บริเวณแยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ
ดูจุดแรกกันก่อนค่ะที่แยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมตรงจุดนี้ทยอยเดินทางมารวมตัวกันตั้งแต่สักประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นใครล่ะนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ตอนที่มีการชุมนุมกันไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะ
จานิว นายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์ค่ะ นักกิจกรรมทางการเมือง
เดินทางมาร่วมชุมนุมแล้วขึ้นปราศัยแบบนี้นะคะ
การปราศัยการทำกิจกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้
ดำเนินไปเรื่อยจนกระทั่งเวลาสักประมาณหนึ่งทุ่ม
จานิวก็ประกาศยุติการชุมนุมทุกอย่างเป็นไปเรียบร้อยสง
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นที่ผิดปกตินะคะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งคือบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
ที่ถนนงามวงวานกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ยอยเดินทางไปปักหลักที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นคือบางคนเนี่ย
ย้ายจากบริเวณแยกหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มาที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพราะเขามีข่าวกัน
ก่อนหน้านี้ค่ะสักประมาณช่วงสี่ห้าโมงเย็นนะคะ
มีข่าวว่าศาลจะให้ประกันตัวชั่วคราวของแก่นำ
ที่ไปรวมตัวชุมนุมกันตั้งแต่ สิบสาม ตุลาที่
บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
ที่สุดแล้วนะคะช่วงค่ำค่ะ
อุทธรณ์ก็ให้ประกันตัวออกมาชั่วคราวจริงๆค่ะทั้งเอมมี่เดอะบอททอมบลูส์
นะคะก็คือนายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์พร้อมกับพวกที่เป็นแกนนำเนี่ย
รวม สิบเก้า รายในราคาประกันคนละ สองหมื่น บาท
แล้วก็มีการกำหนดเงื่อนไขห้ามผู้ต้องหาไปกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด
ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองให้ทั้งสิบเก้าคนมารายงานตัวต่อศาลแขวงดุสิต
สองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะคะนี่คือบรรยากาศตอนที่ทั้งสิบเก้าแกนนำออกมาจากเรือนจำนะคะ
มีการชูสามนิ้วก็แน่นอนนะคะว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ซึ่งเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยอะนะคะทีนี้กลุ่มผู้ชุมนุมอะค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับคนกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจ
เรื่องหลักที่มีการพูดคุยก็คือเขาบอกแหละค่ะว่า
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ขังตัวเขาก็ขังได้แต่ตัว
แต่ไม่สามารถขังอุดมการเขาได้มีการบอกเล่าชีวิตในเรือนจำนะคะ
แล้วก็ทั้งสิบเก้าคนยังคงยืนหยัดแล้วก็ยืนยัน
จะเดินหน้าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไปค่ะ
โดยเฉพาะคุณแอมมี่เดอะบอทอมบรูสเนี่ยนะฮะ
ก็ออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตที่ถูกควบคุมตัวไว้นะฮะ
แล้วก็เนี่ย ภาพที่เห็นก็คือกอดคุณแม่ นะครับ ใช่ ค่ะ คุณเอมมี่เนี่ยบอกด้วยนะคะว่ากับการที่เขาถูกคุมขังครั้งนี้เป็นการถูกคุมขังที่ไม่เป็นธรรมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาที่ชัดเจนนะตอนนั้นเนี่ยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชม สิบเก้า คนที่ออกมาได้เนี่ยเป็นแกนนำยกเว้นไผ่ดาวดินนะคะยังคงถูกควบคุมตัวยังไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ
ทีนี้ข้อเรียกร้องของการชุมนุมเมื่อวานนี้นอกจากจะย้ำจุดยืนสามข้อแล้ว
ยังมีการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมโดยเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ได้มีการโพสต์ข้อเรียกร้องข้อสั่งการให้ปล่อยตัวและต้องไม่ดำเนินคดีใดๆกับผู้ที่ถูกจับกุมอีก
ยกเลิกพรกรฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากรัฐบาลไม่ทำตามเตรียมรับมือกับความเซอร์ไพรส์จากพวกเราได้เลย
เขาก็จับตามองกันอยู่ว่าทางรัฐบาลจะทำอย่างไรบ้าง
เรื่องของการยกเลิกพรกรฉุกเฉินนะฮะ
แต่ทีนี้ต้องดูนะครับกรณีการโดนหมายจับของทั้งตำรวจร้อยเอ็ด
ตำรวจอายุทยาแล้วก็ตำรวจชนะสงคราม
ว่าตำรวจแจ้งขออายัดตัวอย่างไร

คุณผู้ชมฮะเราไปดูที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ก็มีการเตรียมความพร้อมในการประชุมคอรมอ
ที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาล
ก่อนการเป็นประธานการประชุมคอรมอลนะฮะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้ชมนิทัศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหากรรม

เพราะว่าใกล้จะลอยกระทงประเพณีแห่งความสุข
และ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
นายกขอให้ทุกคนรวมพลังความรักความสามัคคี
ร่วมกันสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรม

นายกยกกระทงขึ้นอธิษฐานจิต
พูดออกมาบอกว่าขอให้ประเทศไทยมีความสุขสงบ
ประเทศไทยเจริญก้าวหน้า

แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็เตรียมพร้อมในการประชุมคอรมอต่อ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อต่อนะครับ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรี
นี่ครับถูกคำถามไปสัก สามถึงสี่ คำถามนะฮะ
ก็คำถามว่ามีข้อเสนอให้มีการเปิดประชุมสมัยวิสามัน

ก็ถามซ้ำอีกแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องพิจารณา
ผู้สื่อข่าวถามว่าการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัน

พลเอกประวิทย์บอกว่าก็จะไปรู้ได้ยังไง
เมื่อถามย้ำว่าจะต้องกำหนดประเด็นที่จะหาบรือในการประชุมสมัยวิสามันหรือไม่
พลเอกประวิทย์บอกก็แล้วแต่รัฐสภาเขาจะพูดกัน

หากไม่มีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพ
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็จะไปรู้เหรอ
นี่แหละฮะคือคำตอบทั้งหมดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ส่วนนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ก็เชื่อว่าเวทีสภาจะสามารถแก้ปัญหาได้
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
โดยบอกว่าจากกรณีที่ผมได้เข้าร่วมประชุม
กับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาพักร่วมรัฐบาลและพักฝ่ายค้าน
ที่ประชุมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มีความคิดเห็นตรงกัน
สมควรที่จะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน
เพื่อพูดคุยกันถึงปัญหาและแนวทางในการแก้ไขหาทางออกในกลไกของสภานะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนายยกรัฐมนตรีเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์

แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องรอการประชุมของคอรมอด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการพูดถึงหนังสือที่คุณชวนหลีกภัยส่งมาถึงทางคอรมอ.

แล้วก็ในที่ประชุมคอรมอก็จะมีการพิจารณากันในวันนี้
ว่าจะมีการเปิดประชุมสมัยวิสามันอย่างไรนะครับ

นี้ก็คือนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์ในฐานะรองนายยกรัฐมนตรี

แล้วก็ฐานะของหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ

จะมีการหาบรือถึงการเปิดประชุม สมัย วิสามันนี้สำหรับท้ายของรายการนั้นขอเ

ให้มีการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัน
และรัฐบาลควรเป็นเจ้าภาพในการเสนอขอเปิดด้วยตนเอง
รวมทั้งการขอเปิดอภิปรายทั่วไป
โดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา๑๖๖
เพื่อรับฟังความคิดความเห็นของสมาชิกรัฐสภาด้วยนะครับ
อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการรับฟังซึ่งกันและกัน
อาจจะมีการหาทางออกเรื่องร่วมกัน
แต่ข้อสรุปจะเป็นอย่างไร
ประเด็นการหาบรือจะเป็นอย่างไร
ขอขอก่อนขอให้มีการประชุมวิสามันกันก่อน
จะช้าจะเร็วขอให้มีการประชุมกันก่อน
อาจจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการจากสามฝ่าย
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายวุฒิสภาเข้ามา

ว่าจะหาทางออกจากข้อเสนอเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวในฝากฝั่งของคอรมอนะครับ